คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตามให้ต่อ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของสามีภรรยาหลวงภรรยาน้อย
แต่มันเป็นเรื่องมิติทางสังคมที่น่าสนใจนะคะ
แล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
มันเป็นเรื่องของความผิดศิลธรรมผิดวินัยผิดกฎหมาย

กรณีภรรยาที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
คุณจอยวัยสามสิบสามที่ถือทะเบียนสมรส
บุกไปที่งานแต่งงานที่สามีของเธอเนี่ยหมู่เปล่าเนี่ย
ไปเข้าพิธีมงคลสมรสกับผู้หญิงอีกคนนึง
เธอก็ถือทะเบียนสมรสบุกเข้าไปถึงงานเลย

เมื่อช่วงเช้า สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คงไม่ต้องเท้าความกันเยอะคุณผู้ชมน่าจะตามเรื่องนี้กันมาแล้ว
ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายคือหมวดเป่า หมู่เป่าหมู่เป่า หมู่เป่าครับ
เปิดใจขอโทษยอมรับผิด
บอกผมขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว

วันนี้ค่ะเรามีเสียงสัมภาษณ์เจ้าสาวในงาน
คุยกับทีมข่าวของเราผ่านทางโทรศัพท์นะคะ
คุยแบบนี้ให้ข้อมูลแบบนี้คุณผู้ชมลองฟังดูนะคะ

คนก็ถามกันเยอะตั้งแต่วันแรกที่มีข่าว

เขารู้ไหมว่าผู้ชายแต่งงานแล้วมีภรรยาแล้ว
อยู่ด้วยกันมาสิบหกปีมีลูกสาวด้วยกันตั้งสองคนเขารู้หรือไม่รู้หรืออย่างไรเจ้าสาวในงานนะคะเขาบอกแบบนี้ค่ะ
ด้วยความรักที่มีให้กัน จึงยอมทำในสิ่งที่รู้ตัวว่าผิดเรื่อยมา ครับ
จนกระทั่งมาถึงการจัดพิธีแต่งงาน
แต่เมื่อเรื่องเกิดขึ้นมาถึงขั้นนี้แล้ว
ก็อยากขอโทษสังคม ขอโทษครอบครัวของทางเมียหลวง
ขอโทษพ่อแม่และญาติของตนเอง
โดยยืนยันว่าเรื่องนี้ตนเองกับฝ่ายชายขอรับผิดไว้เอง
อย่าไปโทษหรือมองครอบครัวหรือญาติของตนว่าไม่ดีหรือรู้เห็นเป็นใจ
ตนเองก็ได้รับผลจากการกระทำของตนเองแล้ว
อายทั้งเครียดทั้งตกงาน
เพราะทางร้านทองที่เป็นในจ้างประกาศให้พ้นสภาพจากการเป็นพนักงานอย่างเป็นทางการแล้ว
โบนะคะเจ้าสาวเนี่ยบอกเลยว่าไม่โทษใคร ขอโทษตัวเอง
แต่ก็ยืนยันว่าที่ทำไปทั้งหมดเพราะความรักที่มีต่อกัน
ส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไรตอนนี้ยังไม่คิด
เพราะยังเครียดและวิตกกังวลกับเรื่องที่ต้องเผชิญค่ะ
คือส่วนตัวหนูเองหนูก็เครียดหนูก็เครียดอยู่นะ
หนูเครียดมากเลยแหละ อืม แล้วหลังจากนี้เราวางแผนชีวิตอย่าง
ว่าเราจะทำยังไงต่อไป ก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะพี่เนาะ
ครับอืมแล้ววันนี้ยังยังยังยังยังยังตื้ออยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่คือมันจุกมันพูดอะไรไม่ออกเลย
แล้วเราเรารู้แล้วใช่ไหมว่าที่ที่ที่ที่ร้านทองเขาให้เราพักงานก่อน
ไม่ไม่ได้ให้พักงานค่ะพี่ให้ออกเลย เอาให้ออกเลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่เพราะว่าอ่ามันมันเสียไปหมด แล้วหนู อืมเขาแจ้งมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะก็อยากจะขอโทษทางบริษัทด้วยที่มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
คือคือหนูไม่อยากให้ทุกคน อ่ายังไงดีอะโฟกัสไปที่คนอื่นอะ
ให้ให้มาที่ตัวหนูเลย เพราะว่าหนูว่า อ่าจ้ะ จ้ะ
ครอบครัวเราไม่เกี่ยวใช่ไหมที่สิ่งที่ เรากังวล อืม ครอบครัวเราไม่เกี่ยว
คือญาติพี่น้องคนที่มางานเขาไม่เคยรู้เรื่องเลยค่ะพี่ คือคือตัวหนูเองตัวหนูคนเดียว
อืมพี่ถามจริงว่าตอนที่คบกับเปาเนี่ยเราเรารู้ใช่ไหมว่าเขาเขาเขามีเขามีเมียอยู่
อันนั้นหนูหนูขอไม่ตอบค่ะพี่
นี่ค่ะก็บอกว่าขอโทษขอรับผิดทำไปเพราะความรัก
คือถ้าฟังอย่างนี้ก็คือคุณโบเขาก็ยอมรับว่าเขาก็รู้แหละ
ใช่ไหมเขาก็รู้แหละว่าเออสถานะของหมู่เปล่าเป็นยังไงค่ะนะฮะ
แต่เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันก็ใช้ความรักเป็นเครื่องนำพาหรือว่านำทางหรือว่าตัดสินเพียงอย่างเดียวไม่ได้
มันก็ต้องเป็นเรื่องของความถูกต้องด้วยไม่ใช่ถูกใจอย่างเดียว
เมื่อวานนี้หมู่เปล่าเนี่ยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
ก็เหมือนกับคุณโบที่ให้สัมภาษณ์กับเรานะฮะแต่ว่าขอลักษณะเป็นให้สัมภาษณ์ทางเสียงโทรศัพท์ก็แล้วกัน
เนื่องจากยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยตัวตนหรือว่าออกมาให้สัมภาษณ์กันแบบเจอหน้าเจอตากัน
นะฮะ เมื่อวานนี้ท่านก็น่าจะได้ฟังกันแล้วนะครับ
เผื่อท่านอยากฟังอีกครั้งนะฮะเมื่อวานนี้หมู่เปล่าก็บอกว่าขอยอมรับผิด
ใช่ค่ะ ถ้าจะโทษใครเนี่ยโทษผมคนเดียวนี่แหละ
ก็เหมือนที่ก่อนหน้านี้ได้โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้ แล้วก็บอกว่าตอนนี้ไม่ขอ
ไม่ขอเลือกข้างไหนทั้งนั้นขออยู่ตรงกลางนะ
แล้วก็จะดูแลลูกสองคนที่มีกับคุณจอยภรรยาหลวงเนี่ยให้ดีที่สุด
นี่นะฮะเดี๋ยวฟังเสียงหมู่เปล่าที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีอีกสักครั้งกันแล้วกันนะฮะ ก่อนอื่นผมต้องกราบขอโทษทุกคนเลยครับ ขอโทษสังคมด้วย แล้วก็ขอโทษทางครอบครัว แล้วก็ทางฝ่ายหญิงเลยครับ สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น น้องเปาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีใครเกี่ยวข้องใน เรื่องที่มันเกิดขึ้นเราขอรับผิดชอบแต่เพียง
เดียวเลย ใช่ครับ มันเป็นความผิดของผมคนเดียวครับ ผมขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวครับ ถ้าจะโทษใครหรืออะไรให้มาโทษที่ผมคนเดียวครับ เอ่อสำหรับน้องที่เป็นเจ้าสาวในคลิปเนี่ย คือวันนี้เนี่ย กระแสสังคมค่อนข้างโจมตีหนักพอสมควร
เรามีอะไรอยากจะบอกจะขอความเมตตาจากสังคมไหมฮะ
เอ่อก็จริงแล้วเรื่องทั้งหมดมันเกิดเพราะผมคนเดียวครับ
อยากให้มองมาพุ่งเป้ามาหาผมคนเดียวเพราะว่าผมมาเป็นคนผิดตั้งแต่เริ่ม
ผมคนเดียวเลยคือทางฝ่ายอื่นเขาไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวข้องด้วยเลยครับ
เราจะกลับไปหาลูกหาเมียไหมพี่ถามจริง
มันมาถึงจุดนี้แล้วผมอยู่ขออยู่ตรงกลางดีกว่า เนาะ อืมอืม แต่ลูกนี่เราเรายังรักยังดูแลใช่ไหม อ่าครับผมเหมือนเดิมครับ
ส่วนคุณโบเจ้าสาวของสามีเนี่ยบอกว่าก็ยอมรับผิดนี่แหละ

รู้ทั้งรู้แต่มันรักอะทำยังไงได้
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวธรรมรัฐทีวีไปคุยกับ จอยเลยฮะ
ค่ะคุณจอยภรรยาหลวงวัยสามสิบสามปี
โอ้โหแล้วไปเปิดเสียงสัมภาษณ์ของโบเจ้าสาว
ให้ภรรยาหลวงฟังว่าเนี่ยเขาตอบทีมข่าวเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้

ค่ะจะได้ชี้แจงถูกต้องฝั่งทุกฝั่ง
ใช่เพราะว่าคุณโบเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์กับเราจริง
แต่ถ้าเราไปบอกกับคุณจอยว่าเขาให้สัมภาษณ์ว่าอย่างนั้นอย่างนี้
มันก็ไม่ชัดเจนเท่ากับว่าเออเนี่ย คุณโบเขาบอกว่าอย่างนี้
ฝ่ายเจ้าสาวบอกว่าอย่างนี้คุณจอยฟังแล้วเนี่ยคิดเห็นอย่างไรนะ
จอยเนี่ยนะครับบอกว่า เพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกนี่แหละ
หลังจากเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะนะ
ถึงขั้นบอกว่าฟังแล้วเนี่ยใจมันเต้นกว่าตอนบุกงานแต่งอีกนะคุณเขียนมาสอน
ที่นักข่าวถามว่า โบเนี่ยรู้ไหมว่าเปล่าเนี่ยมีภรรยาอยู่แล้ว
ค่ะแล้วโบเขาบอกเรื่องนี้ขอไม่ตอบก็แล้วกัน ครับ
คือคุณจอยบอกว่าเขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าไม่มี
เพราะตัวของจอยเนี่ยบอกว่าเคยไปเคาะประตูรีสอร์ทเพื่อแสดงตัวให้เห็นมาแล้ว
แต่คนอื่นเนี่ยนอกจากโบเจ้าสาวเนี่ยจะรู้หรือเปล่าเนี่ย
จอยบอกว่าจอยเองก็ไม่ทราบ
ที่โบฝ่ายเจ้าสาวคนใหม่ของสามีบอกว่าขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คุณจอยบอกว่าขอเปลี่ยนเป็นการกระทำแทนได้ไหม
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเธอถูกทั้งเยาะเย้ย
ถูกบอกว่าจะเอาชนะมาตลอด
ถ้าการกระทำที่ผ่านมาให้เกียรติแล้วก็ฟังที่เธอพูดก็อาจจะให้อภัยมาตั้งนาน

ยืนยันว่าเธอขอเปลี่ยนจากคำขอโทษเป็นเงินสด

เรียกค่าเสียหายเรื่องของเนี่ยฮะตามกฎหมายเรื่องมีชงมีชู้อะไรพวกนี้ใช่ไหม เรียกกับทางฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยสามแสนบาท นอกจากนี้นะครับ จอยภรรยาหลวงเนี่ยบอกกับทีมข่าว
ว่าความถูกใจกับความถูกต้องมันไม่เหมือนกัน
เราต้องเลือกความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ
มันเป็นความรักที่ไม่ถูกต้องคุณจะรักใครก็ได้
แต่ต้องไม่ใช่ผัวชาวบ้าน รักใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผัวคนอื่น
ถ้ารักสามีคนอื่นเนี่ยมันก็จะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ทั้งที่บอกมาตลอดแล้วว่าคนคนนี้คือสามีของฉัน
หมายถึงตัวคุณจอยเขาบอกว่าเขาเคยไปบอกแล้ว
นี่คือสามีของฉันที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ก็ยังไม่หยุดกัน ค่ะ
แล้วก็พูดในเนอะว่าเราไปเคาะประตูห้องรีสอร์ทเนอะ
จะไม่รู้ได้ไงคนอื่นจะมาเคาะประตูห้องรีสอร์ท
ถ้าเป็นคนอื่นไปเคาะก็คงโดนด่าไปแล้วเนอะ
แล้วก็เคยแสดงตัวส่งจดหมายเขารู้
มันเป็นความรักที่มันไม่ถูกต้องไง
คือคุณจะบอกว่าคุณรักใครก็ได้ใช่ไหม

รักใครก็ได้แต่ต้องไม่ใช่ผัวคนอื่น
เพราะว่าถ้ารักผัวคนอื่นอะก็จะต้องเนี่ย

มันถึงขั้นเนี่ยต้องคุณต้องมาเสียเงินเนี่ย
มันก็ไม่ใช่แล้วคุณต้องเสียหายคุณต้องอาย
คนอื่นอย่างนี้มันไม่น่าจะให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ผู้หญิงทุกคนไม่มีใครอยากเสียใจหรอก
ถามว่าเขาเสียใจใช่ไหมอะใช่เขาเข้าใจว่าเขาเสียใจ
เราก็เสียใจเราเสียใจมากกว่าไหม
อันนี้ไม่ทราบว่าใครเสียใจมากกว่าแต่เราก็เสียใจ
ลูกเราก็เสียใจเรามีหลายชีวิตที่เสียใจ
แล้วเราก็ได้รับผลกระทบมากเหมือนกัน

ย่ำยีมากแล้วแบบลูกก็มีผล
คือเหมือนเรา

ไม่ใช่ไม่เสียใจนะการที่ฟ้องหรือว่าการที่
ไปบุกงานแต่งสามีตัวเอง
มันเสียใจมากเลยนะมันช้ำใจนะ
มันต้องเข้มแข็งขนาดไหนถึงไปไลฟ์สดได้โดยที่ไม่ร้องไห้

เขาบอกเขาขอโทษ รับคำขอโทษจากเขาไหม เอ่อ
จากคำขอโทษเปลี่ยนเป็นการกระทำได้ไหม
ที่ผ่านมาเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากจะขอโทษเราเลย
ที่ผ่านมาเหมือนเขาทับถมเราตลอด
เหมือนเขาเยาะเย้ยเราตลอด
เขาพยายามที่จะเอาชนะเรา
ถ้าการกระทำของเขาที่ผ่านมานะ
เป็นการที่เขาให้เกียรติเรา
เขาฟังในสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราเตือน

คำขอโทษที่เขาให้มามันคือความจริง
แต่มาขอโทษตอนนี้มันสายไปหมดทุกอย่างแล้ว

แต่ว่าคุณไม่ได้โดนหลอกไง
คือตอนนี้เราก็เสียใจนะ

เสียใจด้วยกันทุกฝ่ายอายด้วยกันทุกฝ่าย
มันได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดทุกคน
นี่แหละฮะที่คุณจอยบอกมานะฮะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ ทีมข่าวบันเทิงของไทยรัฐทีวีได้คุยกับคุณธัญญา
ธัญเรศนะฮะที่เป็นนักแสดงชื่อดังด้วย แล้วคนในวงการบันเทิงหรือว่าผู้คนก็จะบอกว่าคุณธัญญาเนี่ย
โอ้โหนี่คือเมียหลวงยืนหนึ่งเลย ครับ ครับ ใช่ค่ะเวลามีสื่อ บันเทิงตั้งฉายาให้กับดาราค่ะ
คุณธัญญาได้ฉายานี้สองปีซ้อน ล่าสุดอะไรเมียหลวงลวงสังหารเลยใช่ไหม
คือเธอก็จะมีเรื่องราวที่ลักษณะการให้ข้อมูลให้ความเห็น
หรือว่าเรื่องการครองชีวิตคู่อย่างนี้อยู่บ่อย
เมื่อวานนี้คุณธัญญาเนี่ยก็ฝากให้กำลังใจคุณจอยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์นะครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ก็เลยได้ต่อสายกับคุณธัญญานะฮะ
แล้วให้คุณธัญญาเนี่ยส่งเสียงให้กำลังใจกับคุณจอยผ่านคุณศักดิ์สิทธิ์นี่แหละนะครับ
คุณจอยบอกว่าโอ้โหต้องขอบคุณพี่ธัญญามากนะครับที่เข้าใจความรู้สึก
แล้วก็ติดตามข่าวสารเรื่องนี้รู้สึก ดีใจมากนะฮะที่พี่ธัญญาเนี่ยให้กำลังใจมานะครับ
แล้วก็ฝากบอกคุณธัญญาว่า หนูก็ชอบพี่มากเหมือนกัน เนื่องจากเราเป็นทีมเมียหลวงเหมือนกัน
ย สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้ดีมากๆ นับถือจริงๆค่ะ ยังไงก็มีลูกสาวที่น่ารักอีกสองคนนะคะ แล้วก็คุณแม่สา
มีก็อยู่ข้างเรา ถือว่าน้องจอยยังโชคดีมากๆเลย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆนะคะ อืม ได้ยินแล้วยังรู้สึกยังไงบ้าง
ขอบคุณพี่ธัญญามากเลยเนอะ
ไม่คิดว่าพี่ธัญญาจะดูข่าวนี้ให้ความสนใจกับข่าวนี้ด้วย

ทีมพี่ธัญญาเหมือนกัน ขอบคุณจริงค่ะที่พี่ธัญญาเข้าใจความรู้สึกของหนูแล้วก็ให้ความสนใจเรื่องของหนู
หนูตื้นตันใจมากขอบคุณขอบคุณมากมากเลยค่ะเป็นกำลังใจที่ดีแห่งหนึ่ง
มันตื้นตันใจมากเลยอะที่พี่ธัญญาคนที่เราประทับใจอะมาอ่านข่าวเราในวันนี้แล้วก็แบบมาให้ความสนใจให้ความ
เขาเรียกยังไงอะ ให้กำลังใจอะมันรู้สึกดีใช่ใช่มันรู้สึกดีมากมากเลย
นี่นะคะคือข่าวนี้คุณผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ส่งกำลังใจกันเยอะแหละนะคะ
ทีนี้ค่ะก็มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของลักษณะท่าทางและน้ำเสียงวิเคราะห์ว่าสะท้อนและบ่งบอกถึงอะไรมันจะมีศาสตร์ในการวิเคราะห์นะคะ

เป็นโทนทุ้มต่ำ พร้อมยอมขอโทษทุกฝ่าย แสดงให้เห็นว่ายอมรับผิดอย่างจริงใจ ในการกระทำของตัวเองนี่นะคะ
ส่วนคุณจอยภรรยาหลวง น้ำเสียงบ่งบอกถึงความเสียใจ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเธอก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นได้บางส่วน เพราะมีส่วนที่เป็นเดือดเป็นร้อนเพราะความเป็นห่วงของคนรอบข้างว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไป

หมอก๊อฟก็แนะนำให้ดูแลความรู้สึก

แนะนำทุกฝ่ายเลยนะคะให้ใช้สติในการแก้ปัญหาเพื่ออนาคตค่ะ

แสดงถึงความรู้สึกจริงใจยอมรับผิดจริง
นะครับแล้วก็รู้สึกผิดในการกระทำที่ตัวเองได้ทำนะครับ
มีความเป็นแมนพอที่จะปกป้องคนรอบข้างบอกว่าความผิดนั้นเป็นของตัวเองเลยนะครับ

ส่วนภรรยาหลวงเนี่ยนะครับก็น้ำเสียงก็แสดงถึงความเสียใจนะครับ
แต่ก็ยอมรับได้ส่วนหนึ่งแล้วว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ทีนี้ก็ต้องยึดถือตามความถูกต้อง
แต่ที่เป็นเดือดเป็นร้อนก็คือห่วงคนรอบข้างครับ
ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองรวมไปถึงลูกของตัวเองด้วยว่าจะใช้ชีวิตดำเนินต่อไปอย่างไรนะครับ
ส่วนเจ้าสาวนะครับที่เกิดเรื่องขึ้นเนี่ยนะครับก็ขอโทษคนรอบข้างนะครับ
รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ได้รับคำวิจารณ์จากทางโซเชียลเยอะทำให้สูญเสียหลายเรื่องนะครับ
ทั้งเรื่องของการงานและเรื่องอื่นๆนะครับจนทำให้เครียดจนรู้สึกพูดไม่ค่อยออกมันจุกจุกอกนะครับ
อยากให้ทุกคนเลยที่อยู่ในเหตุการณ์นี้นะครับตั้งสติกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
เรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับก็แก้ไขอดีตคงไม่ได้นะครับ
แต่อยากให้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพื่อให้อนาคตที่ออกมามันไม่มีข้อผิดพลาดอีก
ก็นั่นแหละฮะอย่างที่หมอก๊อฟบอกฮะทุกคนก็ต้องทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตด้วยนะครับ

ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐไปที่วัดท่าชัยฮะ
วัดท่าชัยของท่านเจ้าวาดที่ไป สวดในพิธีมงคลสมรสของหมู่เปากับ คุณโบอะนะฮะ
แล้วคุณแม่ของฝ่ายชายเนี่ยโอ้โหถึงขั้นบุกเข้าไปตอนพระสวด
แล้วก็ไปตบศีรษะลูกชายเข้าไปเนี่ยนะฮะ
วันนี้คุณแม่ของหมู่เปล่านะครับคุณพ่อด้วยนะฮะแล้วก็คุณจอยภรรยาด้วยนะฮะ
ไปที่วัดแห่งนี้เพราะอยากจะไปขอขมาท่านเจ้าวาดวัดท่าชัย

ท่านก็บอกอ๋ออัตมาก็เข้าใจนั่นแหละใช่ไหม
แม่ก็ทำถูกแล้วที่ไม่เข้าข้างลูกชาย
ปกติแม่จะแบบเข้าข้างลูกชายยังไงก็เข้าข้างนะครับ
อันนี้ฮะก็ เป็นภาพที่คุณแม่เนี่ยไปไหว้พระที่วัดนะครับ
คือคุณแม่ของหมู่เปล่าเนี่ยบอกว่า ไม่สบายใจ

ถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับนะฮะ
ตัดสินใจมาที่วัดท่าชัยวันนี้
เพื่อมากราบขอเข้ามาท่านเจ้าอาวาสวัดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าพระ
เพราะแม่บอกว่าคลิปนี้พอนำเสนอข่าวออกไป
แม่ก็มองว่ามันดูไม่เหมาะสมหรือเปล่า

นี่ฮะวันนี้เราก็คุยด้วยอีกครั้งหนึ่ง

คุณแม่ก็ดูสีหน้าสบายใจขึ้นนะฮะ
ดูยิ้มแย้มมากขึ้นนะครับ

ได้คุยแล้วก็กราบขอเข้ามาท่านเจ้าวาดวัดแล้วนะครับ
โดยพระครูสมุพงยศเจ้าวาดวัดท่าชัยนะฮะ
ท่านก็ให้ครอบครัวของหมู่เป่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับ
คุณจอยด้วยเข้าไปกราบ นะฮะ ค่ะ

โยมงานแต่งวันนั้นอะ

คุณแม่ก็ไปกราบขอเข้ามานะฮะ

โอ้โหตั้งใจมาขอเข้ามาหลวงพ่อเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นในคลิปเนี่ยคือ
เครียดมากนะฮะหลังจากคลิปเป็นข่าวไปยิ่งเครียดหนักนะครับ
พอได้เห็นคลิปที่หลวงพ่อให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีเมื่อวานนี้
เห็นข่าวเมื่อวานนี้ก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นจนหายเครียด
จึงคุยกันในครอบครัวตัดสินใจพากันมาทั้งหมด
ต้องมากราบขอเข้ามาหลวงพ่อนะครับ
เหตุการณ์ที่ทำลงไปเนี่ยมันขาดสติจริงตอนนั้น
คือไปเห็นภาพลูกชายเนี่ยใส่ชุดข้าราชการ
พนมมือเข้างานแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น
ทั้งที่มีเมียอยู่แล้วเนี่ยแม่บอกทนไม่ไหวจริงนะ
พอฟาดไปแล้วเนี่ยคือเสียงพระสวดตอนนั้นยอมรับว่าไม่ได้ยินแล้ว
ในใจโกรธสุดสุดแต่มีจังหวะหนึ่งเมื่อวานท่านเจ้าวาดก็บอก
นะอาตมาก็เห็นแล้วแหละแต่อาตมาก็ตั้งใจว่ายังไงจะสวดให้จบบทก่อน
แต่ก็หันไปยกมือนะฮะ เพื่อเตือนสติฝ่ายแม่ของเจ้าเบ่า นะให้
ให้เรียกสติ แม่ของหมู่เปล่าบอกว่าตอนนั้นก็เห็น
พอเห็นหลวงพ่อยกมือขึ้นมาเนี่ยขอให้หยุดเนี่ยสติกลับมา

วันนี้มากราบขอขมาค่ะด้วยด้วยความรู้สึกผิดจริงๆผิดจริง ๆ ค่ะ แต่มันถึงตอนนั้นแล้วมัน คือมันระงับอารมณ์ไม่อยู่อะค่ะหลวงพ่อ มันไม่อยู่จริง ๆ อาตมาเข้าใจในความรู้สึกของคนเป็นแม่

โพะเข้าไปอีกทีนึง แล้วจะนั่นมืออีกทีเห็นหลวงพ่อทำอย่าง
ตอนที่ลุงพ่อทำมืออย่างเนี้ยที่หนูแง่ไปอ่ะพอลุงพ่อที่แรกหนูเห็นแล้วลุงพ่อทำภาพมองตาหนูก็ยังไงต่อหรือว่าอุ๊ยมาถึงข้างนี้แล้วก็โทบเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วจะนั่นมืออีกทีเห็นลุงพ่อทำอย่างงี้หนูก็เลยอือลุงพ่อห้ามต้องเดินออกไปครับลุงพ่อตอนนั้นก็เริ่มมีสติแต
ใคร พอรู้ว่าเขาคือแม่ และมาทวงสิทธิให้กับลูกสะใภ้เขาซึ่งเป็นภรรยาหลวงและบุตร เราก็ เข้าใจแล้ว
แล้วก็สวดต่อให้มันจบบทนั้นไปซะ
ถึงไม่ยุ่งนะโยม
นะและไม่ใช่เรื่องที่ฉันต้องไปยืนไปห้ามโยม
ผู้ชายเยอะแยะที่อยู่ในงานนั้นทำไมเขาไม่ห้าม
ใช่ไหม เราเป็นสงฆ์เป็นพระจะไปยืนกันโยมเขาและโยมเขาเป็นสุภาพสตรีเป็นศรีกาอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของพระ นะ ฉันก็ว่าฉันมีสติพอนะ
ก็หลังจากกราบท่านเจ้าวาดเสร็จฮะก็เลยไปกราบพระที่วัดนะครับ
หลวงพ่อหินพระประจำวัดท่าชัยนะฮะซึ่งชาวบ้านเนี่ยเคารพสัทธามาก
ท่านเจ้าวัดวัดก็บอกว่าลองไปกราบหลวงพ่อซะนะจะได้มีความสิริมงคลนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับภรรยา คุณแม่นะฮะคุณแม่ของหมู่เปาเนี่ย
ก็บอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเก็บตัวเงียบเลยนะ
เพราะเครียดกับข่าวที่เกิดขึ้นมากนะครับวันนี้ได้มากราบขอเข้ามาเจ้าวาด
วัดได้มาไหว้พระที่วัดก็เหมือนกับยกภูเขาออกจากอกนะฮะ
ส่วนประเด็นเรื่องราวต่างเนี่ยขอเคลียร์ผ่านไทยรัฐทีวีทีละประเด็นอย่างนี้นะฮะ
อย่างเรื่องที่ไปตบศีรษะลูกชายในงานแต่งต่อหน้าพระยอมรับว่าทำไปเพราะขาดสติ
แต่วันนี้มากราบขอเข้ามาพระก็สบายใจขึ้น หลวงพ่อก็บอกว่าก็เข้าใจเรานะฮะ
ที่มาทวงสิทธิ์ให้กับลูกสะพ้ายนะครับกระแสโซเชียลที่ชื่นชมยกย่อง
ถึงขั้นได้เป็นแม่สามีแห่งชาติ คุณแม่หมู่เปาบอกก็ขอขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมานะครับ ค่ะ
แต่ที่ทำไปก็คือก็เห็นว่าลูกทำผิดก็อยากจะตักเตือน ไม่อยากเข้าข้างลูกนะ
ทำไปเนี่ยคือยังไงก็รักลูกเหมือนเดิมอะรักลูกสุดหัวใจ ลูกทำผิดยังไงก็ให้อภัยได้
แต่ไม่ได้เข้าข้างลูก ส่วนที่ลูกชายหมู่เปาบอกว่าผมขออยู่ตรงกลาง
ตอนนี้ไม่เลือกใคร แม่บอกว่าแม่ได้ยินแล้วล่ะนะที่ลูกให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีเนี่ย
แต่ยังไงก็ต้องปล่อยเขาไปเขาโตแล้ว คงตัดสินใจแทนไม่ได้
เอาเป็นว่าในส่วนของแม่เนี่ยจะดูแลลูกสะพ้ายกับหลานอีกสองคนตลอดไปให้ดีที่สุด
ส่วนเขาจะอยู่ด้วยกันอีกหรือว่าจะเลิกไม่เลิกกันจะหย่ากันหรือเปล่า
อันนี้เป็นเรื่องของสามีภรรยา
เราเป็นแม่ เราอะคือแม่ย่านี่รักลูกรักลูกสุดหัวใจอยู่แล้ว
แต่ในเมื่อลูกเราทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง
อยากจะบอกลูกเหมือนกันว่าแม่รักลูกสุดหัวใจแม่ให้อภัยลูกเสมอ
แต่แม่ก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำหน้าที่ของ
ยังยังไม่ได้กลับบ้านเลย ใช่ยังอยู่กับอยู่ที่บ้านอยู่เป็น
ครอบครัวกับแม่ย่าเหมือนเดิม แม่ย่าเหมือนเดิมก็จะดูแลดูแลไอ้จอย
ไปดูแลหลานสองคนไป ถ้าเกิดเขาเขาจะหย่าไหมหรือว่ายังไงเดี๋ยวนี้ก็ต้องไปคุยกันก่อน อันนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตอะค่ะแม่ย่าตอบไม่ได้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า
แต่ณปัจจุบันนะวันนี้คือเราจะดูแลกันให้ดีที่สุด
ท่านเจ้าวาดวัดท่าชัยเนี่ยเมื่อวานเนี่ยให้สัมภาษณ์กับเราเนี่ย
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุตามในคลิปนะ พอแม่เขาออกไปแล้วเนี่ย
ก่อนจะกลับยังบอกกับหมู่เป่าบอกว่าเนี่ยกรรมของโยมเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว
คือทำผลกรรมอะไรไว้เนี่ยทำผิดไว้เนี่ยกรรมมันปรากฏแล้ว
เพราะฉะนั้นก็เลยฝากเตือนใจทุกคนด้วยว่าทำอะไรเนี่ย
คิดถึงบาปถึงกรรมบาปบุญคุณโทษด้วย ครับ นะคะ ทุกอย่างต้องมีสติ
แล้วก็ยืนอยู่บนความถูกต้องด้วยนะคะ